มาขยายประเด็นนิดนึงค่ะเรื่องของคุณป้าคุณป้าทุบรถนะคะ
ตลาดที่อยู่รอบบ้านป้าไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อ
ก็เรียกมาคุยเพื่อหาทางออกร่วมกันในเรื่องนี้

ผู้มนวยการเขตประเวทนายธนสิทธิ์เมธพันธ์เมือง
บอกว่า ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ
ทั้ง ห้า ตลาดโดนแบบนี้ค่ะ
ตลาดคือตลาดสวนหลวง

ต้องยุติการขายจนกว่าจะทำถูกต้อง
คือยุติไปก่อนโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ

ขออนุญาตก่อสร้างอาคารเอาไว้
แต่ไม่ได้ขออนุญาตดำเนินการในลักษณะของตลาด
ตลาดรุ่งวานิสกับตลาดร่มเหลือง
ตลาดนี้ไม่ได้ขออนุญาตอะไรเลย

ตลาดเปิ้ลมาร์เก็ตกับตลาดยิ่งนารา
ก็ต้องไปแก้ไขสินค้าที่ขายให้ตรงกับใบอนุญาตประกอบธุรกิจเชิงพาณิชย์
เปิ้ลมาร์เก็ตเนี่ยเขาก็ขออนุญาตเชิงพาณิชย
แต่ว่าเป็นลักษณะการแอบดำเนินการขายในลักษณะของแอบขายอาหารสดของชำอะไรแบบนี้ค่ะ
ส่วนตลาดยิ่งนาราก็ต้องแก้ไขปัญหาเรื่องของโครงสร้างอาคาร
ให้มีที่จอดรถตามกฎหมายกำหนดคือ สิบสี่ คัน
ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเจ็ดวัน
แต่ถ้าหากมีคำสั่งของสารปกครองกลางว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่สำหรับบ้านจัดสรร
ก็ต้องลื้อถอนต้องย้ายตลาดทั้งหมดออกไป
ผู้ค้าจากสามตลาดก็ต้องยุติการค้า
ซึ่งพอเขตบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ยินดีให้ความร่วมมือนะ
จะหาตลาดใหม่ให้รองรับให้ก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวหาเอง
แล้วก็เซ็นรับทราบกันไปแต่วันนี้ข่าวออกมาเนี่ย
พ่อค้าแม่ค้าก็เยอะนะจำนวนไม่น้อยที่ไม่พอใจนะ
คือไม่ใช่ว่าเขาจะเขาจะบอกว่าเขายินดีทั้งหมดนี่ นั่นน่ะสิ
บางคนนี่ถึงขั้นบอกว่าโอ้โหนี่ป้ากับรถกระบะคันนั้น

ผู้อำนวยการเขตประเวทเขาก็ชี้แจงเรื่องนี้นะคะลองฟังดูค่ะ
ตลาดเนี้ย ผมก็แจ้ง ให้ปิดนะฮะพูดง่ายวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยจะไม่มีการทำการค้าขายนะครับยุติโดยสิ้นเชิง นะฮะเรื่องของการทำค้าขายก็จะมีตลาดสวนหลวง นะฮะสวนหลวงหรือที่ท่านผู้ว่าเรียกว่าเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ตลาดยิ่งนารา เอ้ยไม่ให้ตลาดยิ่งนาราขอโทษฮะ
ตลาดรุ่งวานิชนะฮะตลาดสวนหลวง ตลาดรุ่งวานิช แล้วก็ตลาดร่มเหลือง
ตลาดนี้ต้องยุตินะฮะยุติภายในวันที่ยี่สิบแปด
ขายไม่ได้นะครับ แล้วก็ยุติไปจนกว่า จะทำถูกต้อง นะฮะ
ทำถูกต้อง ถ้าทำถูกต้องแล้วคำสั่งศาลมา
พื้นที่นี้ถ้านะฮะถ้าคำสั่งสารมาแล้วพื้นที่นี้
เป็นพื้นที่ที่ศาลให้มาสร้างบ้านเดี่ยว ถึงจะถูกก็ต้อง
ดำเนินการตามคำสั่งสารคือย้ายออกไป
ส่วนอีกสองตลาดคือตลาดยิ่งนารา กับตลาดเปิ้ลพาณิชย์
อันนี้เขาขอเป็น ประเภทพาณิชย์ไว้ นะครับเป็นประเภทพาณิชย์ไว้
ก็จะต้องขายสินค้าที่เป็น พาณิชย์เท่านั้น
ในตลาดจะต้องมีที่จอดรถ สิบสี่ คันนะครับ
ไอ้ที่ตอนนี้ไม่มีที่จอดรถก็ต้องไปทำให้มีที่จอดรถ
พูดง่ายว่าปฏิบัติตามข้อบรรยัติทุกอย่าง
ถ้าปฏิบัติตามข้อบรรยัติทุกอย่างภายในเจ็ดวันนะฮะ
ก็มาถึงวันที่ยี่สิบแปดก็ทำการค้าไป
แต่ถ้าเกิดปฏิบัติไม่ได้คุณไม่สามารถโครงสร้างคุณทำไม่ได้
เราไปตรวจยังผิดอยู่ นั่นหมายความว่า ยี่สิบแปด ก็ต้องหยุด
อย่างที่ท่านผอบอกไปว่าระหว่างนี้
ก่อนจะถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เนี่ย
ก็อนุญาตให้แต่ละตลาดระบายของก่อน
ยังขายของกันได้อยู่ตลาดจะปิดภายในเจ็ดวันนะคะ
ตามที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครให้ดำเนินการตามกฎหมาย
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะที่นี่ไม่ใช่เฉพาะเขตประเวท
ตอนนี้ทั่วกรุงเทพเลยตรวจสอบหมด
แล้วก็ได้มีการประสานทางสนประเวทด้วยนะคะ
ให้ไปดูแลบ้านของคุณป้าบุญศรีแสงหยกตรการ
ก็ที่คุณป้าทุบรถนะคะไปดูว่ามีรถจอดขวางหน้าบ้านไหม

เพราะว่าสารมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวพื้นที่รอบบ้าน
คือทางเท้ารอบบ้านอะไรอย่างนี้สารมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว

อยู่ระหว่างการพิจารณาเรื่องของคดีความอันนี้อยู่นะคะ
เชื่อว่าคุณป้าคงคงจะสบายใจในระดับหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าในการแก้ไขของของเรานะฮะ
ผมบอกแล้วว่า เรื่องที่ผ่านมาผมไม่รู้นะครับ
เขาจะมีคณะทำงานท่านผู้ว่ามีคณะทำงานขึ้นมาใหม่
โดยมอบหมายให้ท่านปลัดกรุงเทพมหานครนะครับ

ให้ทำคำสั่งขึ้นมาในเรื่องของคณะทำงานในการ แก้ไขปัญหานะครับ

เพราะฉะนั้น ผมจะบอกว่าถ้าผมอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นผู้อำนวยการเขต
ตรงนี้ก็จะทำให้ถูกต้องนะครับ
จะทำให้ถูกต้องแล้วก็จะตรวจสอบภายในเขตเราทั้งหมด
สมัยผมไม่มีนะครับเด็ดขาด
เห็นไหมไม่มีผู้อิทธิพลใดทั้งสิ้น
ถือว่าเป็นผู้ค้าเหมือนกันหมดนะฮะ
เพราะฉะนั้นไม่มีผู้มีอิทธิพลแล้วสมัยผมจะต้องถูกต้องนะครับ

ต้องเรียกว่า เคสของบ้านคุณป้าเนี่ยก็ต้องขอบคุณมากนะฮะ
ที่เคสของคุณป้าเนี่ยเป็นส่วนที่ทำ สิ่งที่ มันผิดเนี่ยนะฮะ

เพราะฉะนั้นในส่วนที่เจ้าหน้าที่ก็ต้องพึงระวังแล้วก็สังวร นะฮะ
ในการปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดความชัดเจนนะครับ
เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยผมไม่ทราบก็เชื่อว่าทุกท่าน มีเหตุมีเหตุมีผลในช่วงนั้น
ซึ่งผมไม่ได้อยู่ในช่วงนั้นก็อาจจะไม่ได้ก้าวล่วงนะครับ
ผมไม่กังวลอะไรมากนะฮะ
ก็เชื่อว่าอีกหน่อยก็คงจะขี้คายไปแล้วคงเข้าใจผมดีขึ้นนะฮะ
ผมไม่มีข้างใครไม่มีพวกใครนะฮะ
แต่มันเกิดเหตุการณ์มันเกิดเร็ว
การชี้แจงของแต่ละคนเนี่ยผมก็อาจจะชี้แจงไม่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นท่านก็ดูแต่ ในช่วงเวลานั้น
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำให้เป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ
แต่เดี๋ยวพอผลที่สุดแล้วออกมายังไงผมเชื่อว่าจะเข้าใจตัวผมเองนะฮะ
ผมไม่ไม่ไม่ซีเรียสแล้วก็ไม่โกรธอะไรในโซเชียลนะครับ
ไม่ไม่โกรธนะครับครับไม่ไม่มีปัญหาอะไร
ยังคง ไม่ท้อนะฮะยังคงทำงานตรงนี้อยู่อย่างเต็มที่

ว่ามีใครละเว้นหรือว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือเปล่า
ก็เลยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
เพื่อตรวจสอบข้อที่จริงในเรื่องนี้ด้วยนะคะ

นายนิรันดิประดิษฐ์กุลเป็นประธานกรรมการ
นายบรรลือสุขใสนายสมบูรณ์ม่วงกล่ำ
นายอภิรัตศิวพรพิทักษ์และนายเพชรภูมิมา

ภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ

คุณป้ากับคนขับรถกระบะที่ไปจอดขวางหน้าบ้าน

ทีมข่าวก็ไปถามคุณป้าไปถามคนขับรถ
ทั้งสองฝ่ายก็ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกันมาก่อน

ก็พ่อค้าแม่ค้าไม่ใช่เหรอเป็นคนถ่ายคลิป
แล้วก็ยังตะโกนเชียร์คนที่ขับรถกระบะ
ขวางหน้าบ้านอยู่เลยเชียร์คนนั้นอยู่เลย
แล้วจะมาโอ้โหจัดฉากมารู้จักกันได้ยังไง

มันต้องย้อนไว้ว่าตั้งแต่สิบปีที่แล้ว
ไม่ได้ขออนุญาตตั้งตลาดอย่างถูกต้องเลยเนี่ย

แล้วก็อยู่กันมาเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันได้อย่างไร
ใช่ดังนั้นตรวจสอบย้อนหลังไปหมดเลยนะคะ

แล้วจะตรวจทั้งสามร้อยหกสิบกว่าตลาดทั่วกรุงเทพ
ต่างจังหวัดผมว่ามันก็มีปัญหาลักษณะแบบนี้แหละ

มันมีปัญหาลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นกันบ้างไหม
ก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาจริงนะคะ